เอาไปเริ่มกันก่อนเรื่องของโจรโพกผ้าแดงแล้วก็ไปก่อเหตุปีนรั้วบ้าน
ฉกทองรูปภัณฑ์ในบ้านได้ถึงสิบแปดบาทเงินสดอีกหกหมื่นบาทนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าที่แท้จริงแล้วโจรคนนี้เนี่ยเป็นช่างเชื่อมตกงาน
ทีนี้ช่วงนี้เงินขาดมือก็เลยก่อเหตุกลายเป็นโจรซะเองเลยนะคะ
ที่ขโมยมาได้เขาบอกว่าเขาเอาไปขายแล้ว
ได้เงินมาสามแสนเจ็ดหมื่นบาทค่ะนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
สามารถจับภาพคนร้ายคนนี้โพกผ้าสีแดง
แล้วก็ปีนรั้วเข้าไปในบ้านเลขที่สองทับ
ตำบลแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ
โอกาสที่เขาเข้าไปเนี่ยก็คือฉวยโอกาสช่วงที่เจ้าของบ้านไม่อยู่
แล้วก็ใช้เป็นเครื่องมืองัดกรอนประตูเข้าบ้านไปเลยนะคะ
จากนั้นขโมยทองรูปภัณฑ์รวมแล้วสิบแปดบาท
เป็นสร้อยคอทองคำกำไรทองคำมีแหวนทองคำนะคะ
และยังได้เงินสดอีกหกหมื่นบาทไปด้วย

เหตุแป๊บเดียวนะคะก็หลบหนีไปพร้อมด้วยกระเป๋าสีดำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายวันที่ แปด พฤษภาคม แต่กล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
ล่าสุดตำรวจสพแก่งคอยจับกลุ่มนายนันทาศรีสุดอายุ สี่สิบห้า ปี หรือช่างปุ้ยคนนี้ได้แล้ว
ไปจับที่บ้านเลขที่สามสิบห้าหมู่สิบสามที่ตำบลมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็ก
ขณะที่นอนอยู่ภายในบ้านเนี่ยแหละค่ะตำรวจก็ไปค้นของกลางในบ้าน
พบเงินสดเป็นปึกเลยซ่อนอยู่ที่ตู้พระนะคะ
ฟังเสียงของตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ มั่นใจโดนด้วยนะบอกเลยนะปืนละแสนป่ะครับ เอาไปใช้
นายนันทาเนี่ยนะคะรับสารภาพบอกว่าเขาไม่มีเงิน
โควิดทำให้ไม่มีใครจ้างงานเขาค่ะส่วนหมู่บ้านที่ก่อเหตุเนี่ย
ตัวเองเคยไปทำงานรับจ้างมาก่อนก็เลยพอจะรู้ว่าที่ทางเป็นยังไง
หลังจากที่เขาขโมยมาก็รีบไปขายที่ร้านทองแห่งหนึ่งที่ตลาดวังม่วง
ได้เงินมาประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ
ตำรวจเนี่ยตรวจค้นในบ้านสรุปแล้วก็พบของกลางเป็นเงินสดทั้งหมด สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท
มีพระเลี่ยมทองแล้วก็ยังพบพระพุทธรูปเก่าหนึ่งองค์
จากนั้นจึงคุมตัวนายนันทาไปสอบสวนต่อเบื้องต้นแจ้งข้อหารักทรัพย์ก่อนนะคะ
ส่วนทางแม่ผู้ต้องหาบอกว่าไม่รู้เลยว่าลูกชายไปขโมยของคนอื่นมาค่ะ
ช่วงนี้ลูกก็บ่นว่าไม่มีงานทำก็ต้องอยู่แต่บ้าน
ไม่ทราบจริงว่าลูกไปก่อเหตุตอนไหนนะคะ
จนกระทั่งตำรวจมาจับถึงบ้านนี่แหละค่ะ
เอาจริงๆ ตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนเนื่องจากโค วิด สิบเก้า ใช่
ทำให้อาจจะเงินขาดมือไปแต่ว่าอย่าไปตัดอนาคตตัวเอง

ด้วยการมาก่อเหตุแบบนี้สุดท้ายก็ต้องถูกดำเนินคดีกันไปนะคะ